ทุกผู้ชมครับที่ขอนแก่นนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
เธอเป็นคุณแม่ได้ออกมาร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าลูกชายเนี่ยถูกเพื่อนบ้านทำร้ายร่างกายด้วยมีดอิโต้
จนบาดเจ็บสาหัสก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยตามจับกลุ่มตัวให้หน่อย
นี่ฮะ คือเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กชื่อชื่อเฟซบุ๊กนะครับ ทัดไงจะใครล่ะอ่านี่นะ
เขาก็โพสต์ภาพกองเลือดภายในบ้านแล้วก็มีภาพของคนเจ็บและมีดอิโต้
ข้อความบอกว่ามีคนร้ายบุกเข้ามาในบ้านพื้นที่บ้านโคกสง่าพัฒนา
ใช้มีดอิโต้ฟันลูกชายบาดเจ็บสาหัส ขอให้ชาวเน็ตช่วยกันแชร์เรื่องหน่อย
เพราะว่ายังจับคนร้ายไม่ได้ มีดอิโต้นี่เบอร์เลอร์เลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ติดต่อพูดคุยสอบถามไปยังเจ้าของโพสต์นะครับ
เธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นสามตุลาคมก่อนเกิดเหตุลูกชายที่เป็นคนเจ็บ
กำลังทำความสะอาดบ้านมีเพื่อนอีกสองคนมาช่วย
ส่วนเธอเองเนี่ยไปเยี่ยมแม่ซึ่งอยู่คนละหมู่บ้าน
แล้วเพื่อนของลูกชายก็โทรมาบอกว่ามีเพื่อนบ้านนะบุกเข้ามาใช้มีดฟันหัวลูกชาย
เธอก็รีบกลับมาดูลูกแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลพล
แต่ว่าลูกอาการสาหัสมากต้องถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลขอนแก่น
จากนั้นเธอก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพพล เพื่อให้ตามเอาผู้ก่อเหตุเนี่ยมาลงโทษ
ญาติของผู้ก่อเหตุก็มาที่โรงพยาบาลนะ เขาเป็นเพื่อนบ้านกัน
แต่ญาติของผู้ก่อเหตุที่มาที่โรงพยาบาล กลับมากล่าวหาว่าลูกชายของเธอ ไปทำร้ายอีกฝ่ายก่อน
นี่นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าตามคำบอกเล่าแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นยังไง
เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับวันนั้นคนเจ็บคือนายวุฒิชัยพรมชัย อายุยี่สิบปีนะครับ
เย็นวันที่สามตุลาคมตามที่แม่บอก
กำลังทำความสะอาดบ้าน แล้วมีเพื่อนมาช่วยอยู่สองคน
อยู่ดีเพื่อนบ้านที่ก่อเหตุชื่อว่าในเบล
ขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านเดินลงมาจากรถ
พุ่งตรงมาหานายวุฒิชัยเลยที่กำลังถูพื้นอยู่ที่บ้าน
เบลพูดขึ้นมาว่า มึงต้องขอโทษกูเดี๋ยวนี้ อืมนี่
ส่วนนายวุฒิชัยบอกว่าก็ตอนนั้นก็มึนงงนะ ว่าเอ๊ะมันเรื่องอะไร
ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อไป แค่เสี้ยววินาทีนายเบลใช้มีดอิโต้ที่พกติดตัวมา
ฟันเข้าที่หัวของนายวุฒิชัยหนึ่งครั้งครับ และพยายามฟันซ้ำอีกด้วย
แต่นายวุฒิชัยเขายกมือขึ้นมากันคมมีดมันเลยเฉือนเข้าที่ข้อมือฝั่งซ้าย
จนเป็นแผลชะกัน แล้วนายเบลก็วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
แล้วก็ขี่หลบหนีไป นายวุฒิชัยหลังถูกทำร้าย ยังพอมีสตินะครับ
เดินไปหยิบเสื้อในตู้เอามาพันห้ามเลือดที่ข้อมือแล้วก็ร้องให้คนช่วย
เพื่อนที่อยู่ข้างบ้านก็เลยพาไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน คือผู้ใหญ่เขามีศักดิ์เป็นลุงผู้ก่อเหตุด้วยนะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็พาตัวส่งโรงพยาบาล
ยังพบว่ามีคราบเลือดกระจายอยู่เต็มพื้นเลยนะครับ
จากการสอบถามข้อมูล มันก็ตรงกับกล้องวงจรปิดที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านะ
บันทึกภาพขณะมีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์พานายวุฒิชัยซ้อนท้ายมาที่บ้าน
เพื่อมาตามให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้าน ช่วยเอาตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งน้าของคนเจ็บบอกว่าเดิมทีนายวุฒิชัยหลานชายไปทำงานกับญาติที่กรุงเทพ
ไม่ได้กลับมาที่บ้านเนี่ยปีกว่าแล้ว แต่ล่าสุดยายไม่สบายก็เลยกลับมาเยี่ยม
ส่วนคนก่อเหตุที่ชื่อในเบล ปัจจุบัน ไปอาศัยอยู่บ้านแฟนสาวในเขตอำเภอ แวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น อืม ก็คือเขามาขอความช่วยเหลือ จากเจ้าหน้าที่ใช่ แล้วก็ผู้ใหญ่
วันเกิดเหตุในเบลมาที่บ้านพอดีทั้งสองคนเจอกันโดยบังเอิญ
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิด นี่นะฮะ
คือเขามาเจอกันโดยบังเอิญแล้วก่อนหน้านี้ทั้งคู่เนี่ยความจริงก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
กินเที่ยวด้วยกัน ก่อนจะแยกย้ายกันไปทำงานที่กรุงเทพฝ่ายหนึ่ง
ฝ่ายหนึ่งไปอยู่บ้านแฟนที่ต่างอำเภอแต่เขาก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อน
ซึ่งที่ฝ่ายผู้ต้องหา อ้างว่าหลานชายก็คือคนเจ็บเนี่ย
หลานชายของน้าที่เขาบอกเนี่ย ไปหาเรื่องผู้ต้องหาก่อน
อีกฝ่ายก็เลยเอามีดมาทำร้าย ทางน้าเขายืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
เพราะว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยคือตั้งใจมาเลยตั้งใจมาถึงบ้านแล้วก็มาทำร้ายหลานเลย
เขาบอกว่า มึงขอโทษกู ไอ้เบลมันพูดอย่างเงี้ย แล้วก็ เออ
ทีนี้ไอ้ปอก็ไม่พูดอะไรก็จะเอามีดใส่เลย
ตอนแรกที่หัวแล้วก็มือรัด
ไว้อย่างนี้ค่ะ คิดว่าไม่ค่ะ
เพราะว่าถ้าไอ้ปอมตีก่อน
ถ้าไอ้เจ้าเปลวมันจะตีใช่ไหม
มีดก็อยู่ตรงนี้คาดก็อยู่ตรงนี้อะไรก็

ด้านผู้ใหญ่บ้านที่มีศักดิ์เป็นลุงของคนก่อเหตุนะคะ
ผู้ใหญ่ชัยยันก็บอกว่าพยายามติดต่อในเบล
เพื่อถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้

ผู้ใหญ่ชายันก็บอกว่าถึงคนก่อเหตุเนี่ยจะเป็นหลานนะ

ถ้าหลานผิดจริงก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ
ช่วงมันเรียนหนังสือมันก็เรียนด้วยกันไปโรงเรียนด้วยกันไอ้ทำอะไรด้วยกันเนี่ยพอมัน
ต่างไปทำงานอะไรแต่วันที่เกิดเหตุมันพอดีมันมาพบ
ไอ้เบลกลับมาทำเอกสารนี่เลี้ยงดู
ใจกันอะไรไม่รู้ใช่ไหม
ปกติไอ้เบลเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูด
แต่ นิสัยของไอ้เบลเนี่ยเป็นคนที่ก้าวร้าว

เพราะว่ากฎหมายคือกฎหมายใช่ไหม
ส่วนอาการบาดเจ็บของนายวุฒิชัยล่าสุดปลอดภัยแล้วค่ะ
ตอนนี้ถูกย้ายไปพักฟื้นที่หอผู้ป่วยในโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น

เบลขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็เดินพูดคนเดียวมาตลอดทางนะคะ
จำไม่ได้ว่าในเบลพูดอะไร
ตอนนั้นคิดว่าน่าจะแวะมาหาเฉย

ปรากฏว่าในเบลหยิบมีดที่เหน็บไว้ที่ข้างเอว

จะฟันซ้ำเขาก็เนี่ยเหมือนกับเอาแขนมาบังด้วยนะคะ
สาเหตุก็คือปีก่อนในเบลเคยถูกตำรวจจับเรื่องยาเสพติด
ตอนนั้นนายวุฒิชัยก็ถูกจับพร้อมกัน
แต่ในเบลจำฝังใจมาตลอดว่า

เพราะนายวุฒิชัยเป็นคนโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ
แค้นมาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นปีแล้วนะ
ก็เลยบาดหมางกันตั้งแต่ตอนนั้นตัดขาดจากความเป็นเพื่อนกันไปเลย
ตำรวจจะรอสอบปากคำคนเจ็บอย่างละเอียดก่อนนะครับ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมายังอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
หลังจากนั้นก็จะแจ้งข้อหาแล้วก็ออกหมายเรียกผู้ต้องหามาดำเนินคดีนะครับ

ข้อหาที่เตรียมแจ้งก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
แต่ถ้าสอบสวนแล้วมีประเด็นเนี่ย
ก็อาจจะโดนโทษหนักถึงขั้นพยายามฆ่าได้
เดี๋ยวต้องรอการวินิจฉัยอาการบาดเจ็บจากแพทย์ด้วยนะครับ